วันนี้วันแรกที่รถตู้เขาหยุดวิ่งให้บริการสักประมาณแปดร้อยคัน
เพราะว่าอายุการใช้งานมันเกินสิบปีก็ต้องหยุดวิ่งให้บริการ
โอ้โหคุณผู้ชมวันแรกวันจันทร์ด้วยคนก็รอนานรถก็ติดมันก็กระหนวุ่นวายกันไปนะฮะ
ทางด้านของกรมการขนส่งทางบกก็มีการจัดรถอื่นมาเพิ่มแต่ว่า
มันก็ยังไม่พอไม่สะดวกคนเองก็ยังไม่รู้บ้างอะไรบ้างวันนี้ก็เลยวุ่นวายสักเล็กน้อยนะครับ
ประชาชนที่ใช้บริการรถตู้โดยสารประจำทางโดยเฉพาะจุดอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิจุดนี้เป็นจุดเชื่อมต่อกับหลายๆสายเป็นจุดรอคิวรถตู้ด้วยนะครับ
วันนี้ต้องรอคิวนานมากกว่าปกติประมาณครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงเลยเพราะว่า
กรมการขนส่งทางบกไม่อนุญาตให้รถตู้โดยสารปรับอากาศร่วมบริการสาธารณะ แปดร้อยสี่สิบ คัน
ซึ่ง แปดร้อยสี่สิบ คันเนี่ยมีอายุการใช้งานเกิน สิบ ปีตามกฎหมายเนี่ยมาวิ่งรับผู้โดยสารไม่ได้ต้องปลดระวางนะครับเพื่อความปลอดภัย
ซึ่งประชาชนหลายคนก็บอกว่าจากนี้จะต้องเผื่อเวลาการเดินทางให้มากขึ้น
แม้จะยอมรับว่าเรื่องของรถตู้อายุเกินสิบปีต้องหยุดให้บริการ

แต่ว่าก็อยากให้มีการผ่อนผันจนกว่าจะมีการก่อสร้างรถไฟฟ้าเสร็จ

ก็รถตู้มันก็สะดวกกว่ารถไฟฟ้าก็ยังไม่เสร็จนะฮะ
ไปฟังเสียงของผู้ใช้บริการนะครับ
จริงนะก็น่าจะชะลออะคืออยากอยากให้รถไฟฟ้ามันเสร็จทุกสายเราจะได้เออเลือกคนเดินรถเนี่ย
เขาจะได้เลือกเส้นทางว่าตรงไหนไปได้เร็วที่สุด อืมแล้วเราค่อยรถรถรถตู้มันก็ไม่สายอะค่ะ ตอนนี้อยากให้
ทางด้านของนายพีรพลถาวรสุพัฒน์เจริญ
รักษาราชการแทนอธิบดีกรมการขนส่ง

ได้ประสานกับองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ

เป็นการบรรเทาความเดือบร้อนให้กับประชาชนในการเดินทาง

แล้วก็เพิ่มเที่ยววิ่งซะแต่ถ้าไม่พอ
หมุนเวียนแทนเพิ่มเติมด้วยครับ

มีคำวินิจฉัยของสารปกครองกลาง

กรณีที่มีการขอไต่สวนฉุกเฉิน
เพื่อขอให้กรมการขนส่งทางบก
อนุญาตให้รถตู้โดยสารบริการต่อไป
กว่าสารจะมีคำพิพากษาทางด้านของรักษาราชการแทนอธิบดีกรมการขนส่งทางบก
ระบุว่ายินดีปฏิบัติตามถ้าคำพิพากษาของศาลนั้นออกมาอย่างไรก็ตาม
ทั้งหมดทั้งมวลผมเชื่อว่าถ้าเกิดรถตู้มันเก่าสิบปีขึ้นไปเนี่ย
ผลกระทบเรื่องของการให้บริการมันตกกับผู้ใช้บริการนะ
พอมันเก่ามันเสื่อมสภาพมันก็อันตราย
ติเหตุที่เกิดขึ้นที่เรามีการปรับมาตรการกันมาตั้งแต่ปีที่แล้ว
นี่แหละมันคือความปลอดภัยของผู้โดยสาร
แต่ว่าเราก็เข้าใจแล้วก็เห็นใจคนเดินทางที่เขาจำเป็นต้องใช้จริง
คุณผู้ชมลองส่งความคิดเห็นเข้ามานะคะ
ปัญหาที่เจอหรือว่าทางออกที่อยากได้